ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณค่ะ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

เลยครับผมอยากจะอยากจะขอบคุณทุกคนที่รอนะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเราตรวจมาประมาณ ห้าหก ชั่วโมงครับผม
เราก็ ยื่นเอกสารหลักฐานทุกอย่าง
เพื่อที่จะ ชี้แจงทุกอย่างนะครับ

มีอะไรอีกครับ ครับวันนี้เราก็
ก็คือที่คุณชรมาเนี่ยคือได้ไม่ได้มาในเรื่องการยื่นเอกสารรายละเอียด
ชี้แจงเรื่องที่ถูกกล่าวหานะครับมาพบตำรวจตามหมายเรียกนะครับก็
ชรก็ได้อธิบายทั้งในเรื่องของข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
พร้อมส่งพยานหลักฐานให้ตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมาย
ผมเตรียมหลักฐานเอ่อทุกอย่างไทม์ไลน์ทุกอย่างที่ที่ผ่านที่ผ่านมาครับ แล้วก็คุยกับนักกฎหมายเพื่อที่จะมีข้อมูลครบครับ ผมจะได้สื่อสารทุกอย่างให้ชัดเจนครับผม
ที่ผ่านมาห้าชั่วโมงที่ผ่านมาผมเพิ่งเพิ่งรับรู้ว่า
มีคนเชียงใหม่ที่ชื่อสิริพันธ์ที่ผมอยากจะขอโทษครับ
เพราะว่า ผมเพิ่งรู้ว่าสิ่งที่ผมทำทำให้คนเชียงใหม่ผิดหวังแล้ว
ผมรู้สึกผิดจริงๆเพราะว่า
ผมนึกว่าผมมาที่นี่เพราะว่ามีมีทนายฟ้องผมและผม
ผมรู้สึกผิดจริงๆ แล้วผมอยากจะขอโทษคุณสิริพันธ์จากใจมากเลยครับ
แล้วก็ ผม จะขอรับผิดชอบ ส่วนนี้นะครับ
ให้กับผู้ว่าจังหวัดเชียงใหม่ ภายในวันไหนครับ

แต่ว่าก็ภายในสักประมาณวันศุกร์ ครับ ครับ คือไม่เกินศุกร์นี้ใช่ไหม

แต่ว่าแค่ต้องรอคิวที่จะทำได้ครับ
ผมเอ่อเตรียมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วผมอยากจะขอโทษนักข่าวพี่ๆทุกคน

แล้วก็ ผม
ถ้าผมพูดอะไรที่ผ่านมาที่ทำให้ พี่ๆไม่สบายใจ
ผมอยากจะขอโทษมากๆ
ครับผม ค่ะค่ะเงินที่ได้รับจากการบริจาคค่ะ เราได้ไปช่วยเหลือทางไฟป่าจริงๆหรือเปล่า ครับ มีมีครับผม

ในส่วนที่เราให้ปากคำกับทางตำรวจไปนะครับ
ก็คือว่าเงินที่ทางคุณชรรับบริจาคมาเนี่ย
ก็เลยมีความเข้าใจว่าเงินที่เข้ามาเนี่ย
ก็ส่วนหนึ่งเอาไปใช้ในงานไฟป่า
นะครับซึ่งเรามีทางคุณชรก็มีหลักฐานข้อมูลทุกอย่าง ก็คือสรุปว่าเงินส่วนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถูกนำไปใช้ในไฟในโครงการ
ไฟป่าทั้งหมด แต่ก็เป็นการใช้เพื่อกิจกรรมทางสังคมทั้งหมดนะครับ ไม่ได้มีการไปใช้ส่วนตัวเลย ส่วนเงิน หนึ่งจุดสาม ล้านที่คุณชอน
ที่เราจะมอบเงินนี้กลับไปให้คนเชียงใหม่เหมือนเดิมนะครับ ตั้งใจอย่างนั้นนะครับ ในส่วนของ ทำไมเงินที่รับบริจาคจากไฟป่าถึงไป ทำ ไม่ถูกต้องครับเราก็แต่ว่าทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์จริงๆครับ
ว่าผมอยากจะใช้เงินนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม ก็เลยมีมีใบเสร็จทุกอย่าง
ที่เราช่วยซื้อให้กับโรงพยาบาล ยี่สิบเอ็ด โรงพยาบาล หนึ่ง โรงเรียน แล้วก็ หนึ่ง สถานที่พักพิงครับผม
เงินสองแสนกว่าบาทเลยครับที่นำไปผลิตสื่อ
นี้เป็นเงินที่แบ่งมาจากส่วนที่บริจาคไหมครับ อ๋อครับผมอ่า เดี๋ยวแป๊บนึงคุณแอร์ช่วย ช่วยช่วย
ผมขออนุญาตที่ทนายต้องต้องเป็นคนอธิบายเนี่ยเพราะบางทีคุณชรก็อาจจะเข้าใจ
คำถามหรือว่าอธิบายภาษาไทยไม่ชัดเจนนะครับ
อย่างนี้ครับว่าในส่วนของเงินที่ที่บอกว่านำไปซื้อสื่อนะครับ
จริงๆแล้วมันเป็นการนำไปสร้างสื่อรณรงค์ในเรื่องการระงับไฟป่า
ซึ่งทางคุณชรเนี่ยให้ปากคำกับตำรวจไปแล้วนะครับว่า
เป็นการที่เขาคิดเอาเองว่ามันเป็นการที่รณรงค์แบบยั่งยืน
ให้เรื่องโครงการไฟป่าดอยสุเทพเนี่ยได้ได้มีการแบบ
ได้มีคนรับรู้ได้มีคนตระหนักป้องกัน ก็เลยทำโครงการรณรงค์นี้ขึ้นมา
ไอ้ที่เอาไปซื้อสื่อเนี่ย ไม่ได้ซื้อสื่อส่วนตัวนะครับ
เป็นซื้อสื่อที่กระตุ้นอย่าง Facebook นะครับ

มันจะพูดยากตอนตอนนั้นนะครับ ก็เลยตัดต่อเยอะหน่อยแล้ว ผมก็ผมก็ขอผมขอโทษนะ ที่ต่อคลิปนั้นนะครับ ผมแค่ตื่นเต้นแล้วก็ ตอนนั้นสภาพจิตผมมันมันค่อนข้างจะต่ำนะครับ แล้ว พูดยากตอนนั้นนะครับครับผม
ครับแต่ตอนนี้คุณชอนก็ถูกกล่าวหาไปแล้วว่าฉ้อโกงเงินประชาชนจากเงินบริจาคทั้งหมดที่เขาบริจาคให้ตั้งใจจะนำไปบริจาคช่วยไฟป่าที่เชียงใหม่
อันนี้คือถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงประชาชนนะฮะ เดี๋ยว
ขอถามทนายนะครับเดี๋ยวคุณนายครับ

คือในเรื่องฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมันคงขึ้นกับเจตนานะครับ
และเจตนาเนี่ยตั้งต้นมาแบบนั้นหรือเปล่านะครับ
เมื่อกี้อธิบายไว้ไว้ไว้ไว้ไว้แล้วนะครับว่าว่าเป็นการที่เข้าใจว่าเงินเนี่ยโอนเข้ามาเพื่อการทำกิจกรรมในสังคม
แต่ว่าการเปลี่ยนวัตถุประสงค์เนี่ยโอเคล่ะไม่ได้เจตนาที่จะฉ้อโกงประชาชน
แต่ว่าคุณฌอนก็อยากที่จะขอ ขอขอที่จะชดเชยความเสียใจที่ทางทางท่านผู้มาแจ้งความเนี่ย
เขาเสียใจเนี่ยที่เป็นคนเชียงใหม่นะครับ ก็ได้ได้ขอบริจาคเงินในส่วนนี้
ซึ่งกำลังติดต่อกับผู้ว่าการจังหวัดเพื่อขอบริจาคเงินอยู่
คำถามที่ว่าเจตนาฉ้อโกงประชาชนหรือไม่เนี่ย
ผมใช้คำว่าไม่ได้เจตนาตั้งแต่ต้นแล้วกัน

ชี้แจงในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความผิดที่ถูกกล่าวหา
สามข้อกล่าวหา ข้อกล่าวหาแรกคือ
ข้อหาเรื่องพรบเรี่ยไร ข้อหาที่สองคือเกี่ยวกับการ
ชี้แจงข้อหาเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ แล้วข้อที่สามคือการ ได้ไหมได้ไหม
ชี้แจงข้อกล่าวหาเกี่ยวกับความผิดฐานฉ้อโกง
ชาชนครับ ครับ ตอนนี้มีการรับสารภาพหรือว่าปฏิเสธอะไรแล้วหรือยังคะ เบื้องต้นปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา
ทุกข้อกล่าวหา มีการนำหลักฐานอะไรมาให้ดูเพิ่มเติมไหมคะ ใช่ครับ หลักฐานนำหลักฐานคือการมา
ชี้แจงทั้งสามข้อกล่าวหาครับ ฟังเสียงครับ แล้วในในในส่วน
ของเรื่องของ เงินบัตร เครดิตที่เขาตัดมีคนออกเสียงไม่ชัด
ในบัญชีเรี่ยไรนะครับ เงินตัดประเด็นบัตรเคร
เนี่ยเขาได้มีการชี้แจง ตรงส่วนนี้ที่ท่าน สงสัยว่า
ทำไมถึงสอบนาน เพราะเราต้องตอบ คำถามรวมทั้งลูกฐานทุก
ประเด็นให้ครบประเด็นที่ถามก็เป็นหนึ่งในคำถามครับ หลักฐาน
ที่เอาให้มาค่ะเยอะมากแค่ไหนคะ เอ่อเบื้องต้น ก็พอประมาณครับ ประเด็นการสอบสวนเน้นไปที่เส้นทางการเงินใช่ไหมคะ เอ่อใช้คำว่า
รวบรวมอาหารทุกมิติครับ ได้มีการแสดงสลิปบัตรเครดิตทุกอย่างเลยใช่ไหมคะรวมถึง statement ทุกอย่าง เบื้องต้นตรงส่วนนี้ขอไม่ตอบนะครับ
เพื่อเป็นเรื่องของพยานหลักฐานในสำนวน
นะครับเราจะเสนอทางกระบวนการยุติธรรมอีกครั้ง
ครั้งหนึ่ง แสดงว่าเขาไม่ยอมรับว่าอ่ามีการนำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ใช่ไหมคะ ตรงส่วนนี้ยังไม่ได้
ไปถามเพราะว่ายังมีเวลาต้องถามอีกเพราะว่า
ถามในประเด็นอื่นไปสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวอีกชั่วโมงต่อ
ไปก็จะถามในประเด็นต่างๆเหล่านี้ครับ เบื้องต้นตัวเงินที่ได้รับมาเนี่ยคือคือตรงกับที่เขาชี้แจงไปในคลิปวิดีโอไหมคะ ขออนุญาตอยู่ในสำนวน
การสอบสวนนะครับ ครับขอบคุณครับ ได้ ครับเพราะวันนี้เป็นวันที่ครบกำหนดออกหมาย
เรียกครั้งที่สองแต่ทราบว่าได้มาที่โรงพักแล้ว เดิมเนี่ยทนายรณ
รงค์ตั้งใจจะทำหนังสือมาสองฉบับ ฉบับแรกก็คือกรณี
คุณชรไม่มาก็จะขอให้ตำรวจใช้ตาม
วิทยามาตรา หกสิบหก ขอศาลออกหมายจับ แต่เมื่อคุณชรมา
ก็ต้องมาขอติดตามความคืบหน้าคดีว่าวันนี้มาให้การว่า
รับสารภาพหรือปฏิเสธว่าอย่างไรบ้าง ตามสิทธิ์ที่พึงมีครับ เพราะว่า
ที่ผ่านมามีแรงกดดันมายังพนักงานสอบสวน และก็ทางตำ
วจที่โรงพักปากเกร็ดค่อนข้างเยอะ จะมาสอบถามด้วยว่า
มีผู้ใหญ่ที่ไหนมากดดันตำรวจในพื้นที่หรือเปล่า ทราบได้ยังไงคะว่ามีแรงกดดันกับตำรวจ เรา
มีข้อมูลอยู่ครับ มีแรงกดดันค่อนข้างจะหนักมาที่โรงพักปาก
เกล็ดเลยครับในการทำคดีนี้ ทั้งๆที่เป็นคดีที่ประชา
ชนสนใจก็ไม่น่าจะมากดดันตำรวจกันนะครับอยากให้
ทำแบบตรงไปตรงมา พอจะบอกได้ไหมคะว่ากดดันรูปแบบไหนใครกดดันเนี่ยค่ะ คือแรงกดดันนั้นทำให้ผมไม่ทราบความคืบหน้าในทาง
คดีครับ ซึ่งในฐานะที่เป็นคนแจ้งความกล่าวโทษเนี่ยก็
จะมีสิทธิ์รู้ เนื่องจากว่ามีผู้ใหญ่ที่เป็นตำรวจ
เขากดดันมาที่ทางตำรวจที่โรงพัก
ทีหนึ่ง เอ่ยชื่อเขาเลยครับ
เรื่องนี้ให้ไปถามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติดีกว่า แล้วถ้าวันนี้เรายืนยันเจอคุณพอเราจะถามอะไรบ้าง ผม
ติดใจอย่างเดียวอะครับที่ผมต้องมาก็คือ คุณชอนพูดในคลิปบ่อยๆว่า
มีผู้ใหญ่ มีผู้ใหญ่มีผู้ ผมอยากทราบว่าผู้ใหญ่ที่คุณชรอ้างถึงเนี่ย
ผู้ใหญ่คนนั้นชื่ออะไรเป็นใครยศอะไร เป็นตำรวจหรือไม่เพราะผมกลัวว่า
ผู้ใหญ่จะมายุ่งกับคดีนี้ครับ แล้วทนายกังวลไหมครับว่า
ผู้ใหญ่ที่พูดถึงนี่เขาจะให้การช่วยเหลือทางค

ตามเนี่ยครับ ไอ้เรื่องอื่นไม่ได้กังวลเลยครับเรื่องทุกอย่าง
ต้องว่ากันตามพยานหลักฐานเงินใช้จ่าย
ยังไงมันมี statement อยู่แล้วมันมีการใช้จ่าย
เงินอยู่แล้วตรงไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ก็เป็นขั้น
ตอนทางกฎหมายแต่ถ้าผู้ใหญ่มากดดันเนี่ยตำรวจก็จะทำ
คดีได้ไม่เต็มที่ครับ แล้วงี้อยากให้ทางเจ้าหน้าที่
นี้เป็นวันแรกที่สังคมได้เห็นคุณฌอนมา

แจ้งความไว้หลายท้องที่ปรากฏไม่มีที่ไหนคืบหน้า
เท่ากับที่ปากเกร็ดเลย เพราะงั้นเนี่ยผมยัง
เชื่อว่าที่ปากเกร็ดเนี่ยให้ความเป็นธรรมได้ทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วครับ
เพียงแต่ขอให้อย่ามันมีผู้ใหญ่ที่ไหนมากดดันพนักงานสอบสวนเท่านั้นเอง